เรื่องของระบบราชการที่บางทีเนี่ยก็ดูเหมือนกับสวนทางกับความเป็นจริงที่มันควรจะเป็น
เกิดขึ้นอีกแล้วกรณีคุณพ่อของผู้หญิงคนนี้ติดเตียงค่ะป่วยติดเตียง
แต่ว่าบัตรประชาชนหมดอายุ ทางอำเภอเนี่ยนะคะบอกว่าให้หามผู้ป่วยมาทำบัตรประชาชน
ที่ที่ว่าการอำเภอแห่งหนึ่งในจังหวัดปฐุมธานี
เธอก็ต้องทำค่ะเพราะว่าต้องใช้บัตรประชาชนของพ่อในการเบิกอะไรต่างในค่ารักษาพยาบาล
แต่ว่าสุดท้ายนะคะพาพ่อมาทำพ่อเสียชีวิตค่ะนะคะ
เหลือตัวเองไม่ได้อาการไม่ดีมาตลอด
แต่บัตรประชาชนหมดอายุทางอำเภอบอกว่าให้แบกพ่อมาที่ว่าการอำเภอ
เธอก็ถามบอกว่ามีวิธีอื่นหรือเปล่า
เพราะว่ามันทุลักทุเลใช้มอบอำนาจได้ไหม
แต่เจ้าหน้าที่ยืนยันว่าต้องแบกผู้ป่วยมา
ไม่ว่าจะติดเตียงอาการหนักใส่รถเข็นรถนอนเดินไม่ได้
ใส่สายอะไรก็แล้วแต่หรือเครื่องช่วยหายใจ
ก็ต้องมาทำบัตรที่อำเภอเท่านั้นเช่นเดียวกับบัตรคนพิการ
ถ้าหมดอายุก็ต้องมาทำใหม่ก็ต้องแบกไปที่สารกลางจังหวัดเหมือนกัน
เมื่อได้คำตอบแบบนี้ไม่มีทางเลือกอื่น
เธอบอกว่าหลายคนก็ต้องช่วยกันนะคะ
พาพ่อที่ป่วยติดเตียงมาที่อำเภอเพื่อถ่ายรูปทำบัตรประชาชน
เพราะจำเป็นจริงต้องเอาบัตรไปใช้เบิกจ่าย
รับยารับสิทธิ์จากโรงพยาบาลรัฐเนื่องจากพี่ชายเป็นทหาร
ปรากฏว่าวันที่เจ็ดมาทำบัตรประชาชน
วันรุ่งขึ้นเธอบอกว่าพ่อเสียชีวิตค่ะ
สรุปก็คือบัตรประชาชนใหม่ไม่ได้ใช้เพราะพ่อไม่อยู่แล้ว
ก็เลยเป็นที่มาของการตัดเพาะระบบราชการนะคะ
เธอบอกว่าต้องแบกกันไปอีกกี่เคสเนี่ยแล้วก็ต้องเสียชีวิตอีกกี่คน
มันน่าหดหู่จริงกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ
คุณปรางทองนะคะเป็นคนที่โพสต์เรื่องนี้นะคะ
เธอบอกว่าพาแม่ไปทำบัตรประชาชนที่อำเภอเมืองปฐุมธานี
เจ้าหน้าที่บอกเนี่ยพ่อป่วยวิทย์ต้องทำบัตรแบบนี้นะคะ
เขาก็ย้ำนะคะเธอถามแล้วนะคะถามย้ำว่าพ่อติดเตียงนะ
ก็ย้ำก็เขาก็ตอบกลับมาเหมือนเดิม
สุดท้ายก็ต้องให้ติดต่อกู้ภัยให้ช่วยพาพ่อไป
แต่กลับมาถึงบ้านได้ไม่กี่ชั่วโมงพ่อเสียชีวิตค่ะ
เธอบอกจริงก็ไม่ได้ติดใจอะไรหรอก
แต่ว่าที่โพสต์ไปเนี่ยอยากจะให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์
แล้วอยากให้เคสของพ่อเนี่ยเป็นเคสสุดท้ายนะคุณผู้ชมดู
ผู้ป่วยติดเตียงจริงลำพังการดูแลอยู่ที่บ้าน
ก็ลำบากมากอยู่แล้วนะคะแล้วก็ต้องไปแบบนี้ค่ะ
ให้กู้ภัยมาช่วยพาไปมันก็เป็นความทุลักทุเล
เพื่อที่จะไปทำบัตรประชาชนกับหน่วยงานราชการค่ะ ขอให้เคสของคุณพ่อค่ะเป็นเคสตัวอย่างและเคสสุดท้ายแล้วแค่นั้นค่ะแล้วต่อไปนี้หนูจะไม่ออกสื่อแล้วก็จะจะไม่ชี้แจงอะไรนะคะก็ให้เป็นหน้าที่ของพี่นายอำเภอไปแล้วกันนะคะ ใช่เป็นอุทาหรณ์แล้วก็เป็นเคสสุดท้ายแล้ว และแสดงว่าวันนี้ก็คือพอใจกับ
ที่เห็นอยู่นี้ก็คือนาย ธรรมนูลแจ่มใสนะคะครับ

วันนี้ก็ลงไปเลยค่ะพอทราบข่าวในอำเภอก็ลงไปเลยนะคะ

ขอโทษแล้วบอกว่าจะนำเรื่องนี้ไปปรับปรุงแก้ไขนะ
จะทำหนังสือชี้แจงกับเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด
จะสอบสวนข้อเท็จจริงเจ้าหน้าที่ที่ทำงานบกพร่อง
จะมีมาตรการลงโทษแล้วก็กำชับกำนันและผู้ใหญ่บ้านตลอด
อำนวยความสะดวกให้ผู้ป่วยติดเตียงด้วย
เรื่องนี้จริงแล้วมันก็ไม่ใช่กรณีแรกที่เกิดขึ้นนะคะ
ตอนนั้นมีน้องที่ป่วยใช่ไหมคะ
ก็เจอกรณีคล้ายแบบนี้เหมือนกัน
ไปฟังเสียงท่านในอำเภอกันหน่อยค่ะ
อธิบายให้เข้าใจเขาจะได้ปฏิบัติได้ถูกลงนึกเป็นพ่อเป็นเป็นแม่เรานะเจ็บไข้ได้ป่วยอย่างเงี้ยนะฮะติดเตียงอย่างเงี้ยแล้วเราเนี่ยต้องมันมันยุ่งยากมากเลยนะ
ที่เราจะต้องไปติดต่อคนนั้นคนนี้อะไรมาแล้วต้องเอารถเอาอะไรไป

เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้เจ้าหน้าที่เองก็ต้องรับผิดชอบ
ก็อย่างที่คุณผู้หญิงท่านนี้โพสต์นะคะ
อยากจะให้เรื่องนี้เป็นกรณีสุดท้ายจริง
ถ้าใช้หัวใจทำงานมากกว่านี้มันน่าจะไม่เกิดเรื่องที่ถึงขนาดนี้นะคะ
ในอำเภอท่านนี้นะคะล่าสุดเนี่ยค่ะ

ล่าสุดเจ้าหน้าที่คนที่ดูแลเรื่องนี้นะคะ
ก็ทราบมาว่าเตรียมสั่งที่จะย้ายเจ้าหน้าที่คนนี้แล้วนะคะ